นั่นน่ะสิคุณค่ะแบบนี้ใครเขาก็กลัวถูกไหม

อาจารย์สาวคนนี้เขาแก้คุณสัยมนต์ดำให้ด้วยการอาบน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์
แล้วอาการที่เกิดขึ้นกับคนที่โดนคุณสัยคืออ้วก

ระนังสรนังกันตังโยปัตติเรนังกันติเรเจเจน อัน ว่าพวกเขาฝากเครื่องเครื่องฮอน น้ำเป็นสั้นเป็นก้อนก้อนเข้ามายกมาสาเดือเดือยายเอาว่าอยู่น้ำ
ทางดอง ฟังกูสลาขอฟ้าฟ้า
ว่าปกเข้าเรากอดออกมา

กราบขออภัยคุณผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะ
อาจจะเห็นภาพหรือว่าเสียงหรืออาการอะไรที่ดูแล้วเนี่ย

แต่ว่านี่คือเป็นพิธีกรรมตามความเชื่ออีกแบบนึงนะคะ
ของคนไทยบางกลุ่มบางคนที่มีความเชื่อ

ที่เห็นอยู่ใส่เสื้อดำนี่คืออาจารย์ภัยรัฐนะคะ
อาจารย์อายุสี่สิบห้าปีอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม

แก้สรรพเคราะห์ตัวนอกสรรพเคราะห์ตัวในด้วยพลังงานแห่งธรรมบรรลุ
ชาวบ้านที่เขามีอาการแปลก
คิดว่าตัวเองโดนของหรือถูกคุณสัยมนต์ดำเนี่ย
ก็จะมาหาอาจารย์ภัยรัฐเพื่อขอความช่วยเหลือ

แล้วจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่า
พออาจารย์อาบน้ำมนต์แล้วให้คนที่โดนของเนี่ยดื่มน้ำเข้าไป
สักพักก็จะอาเจียนออกมาเป็นน้ำพุ่งออกมาเลย
แล้วไม่แค่นั้นนะยังมีการท่องบทสวดต่าง
ที่อาจารย์ท่องเราจะพอได้ยินมันจะมันลักษณะเหมือน
ลำนำคำกรอนของภาคอีสาน
เหมือนทำพิธีเป็นพร้อมกันแบบนี้ค่ะ
แล้วบางครั้งบางคลิปคุณผู้ชม
จะเห็นว่ามีการจับผีใส่กระบอกไม้ไผ่ด้วย
ตามความเชื่อที่เราเคยเห็นกันมาเนี่ยนะคะ
แล้วพอจับใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วก็นำไปเผาไฟแบบนี้คุณผู้ชม

มันเป็นพิธีกรรมอาจจะจัดขึ้นกับคนบางกลุ่มนะคะ
บางชุมชนเขาก็เลยทึ่งกันแล้วก็ดูกันใหญ่เลย

บางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าแหมเรื่องพวกนี้นี่นะไม่มีจริง
บางคนก็บอกว่าไม่ได้นะมีจริงนะ

แล้วก็บางคนยกให้เลยว่าอาจารย์ภัยรัฐเนี่ย
เป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการปราบผี
เรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณนะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนิดนึง
คือความเชื่อแต่ละท้องถิ่นมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
แตกต่างกันออกไปแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง